คุณผู้ชมครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราเกริ่นเอาไว้นะเมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะครับที่นครสวรรค์ที่เขามีการแชร์คลิปนะฮะบอกว่าเป็นเจ้าของร้านดังครับคือในรถเนี่ยนั่งกันมาสองคนนะฮะมีคนขับแล้วก็นั่งข้างคนขับอีกคนหนึ่งตำรวจขอตรวจแอลกอฮอล์ครับปรากฏว่าคนบนรถนั้นไม่พอใจนะฮะด่าตำรวจด้วยถ้อย

ว่าทำตามหน้าที่นะครับเพราะว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์ค่ะ

แต่ว่าผู้ชายคนเมื่อกี้ก็บอกคนขับเนี่ยไม่ได้ดื่มนะฮะผมดื่มคนขับไม่ได้ดื่ม

รถยนต์สีดำขับเข้ามาในด่านตรวจฮะ
เรียกให้หยุดรถนะครับแล้วก็ขอตรวจสอบตามปกติ
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบนะฮะ
แล้วก็ผู้ชายอายุหกสิบนั่งมาด้วยมีกลิ่นแอลกอฮอล์ครับ
ก็เลยขอตรวจวัดแอลกอฮอล์อันนี้ก็ทำตามหน้าที่นะฮะ
ปรากฏว่าผู้โดยสารก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยสุภาพนะครับ
ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ต่อว่าการทำงานของตำรวจฮะ
ล่าสุดผู้ชายในคลิปชื่อว่าคุณปัทภีนะครับ
ติดต่อเข้าพบกับทางผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์
แสดงตัวนะฮะว่าตัวเองเป็นผู้โดยสารไม่ใช่คนขับครับ
ยอมรับว่ามีอาการเมาสุราจริงแล้วก็พูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จึงอยากจะขอโทษครับตำรวจก็เลยรับคำขอโทษไป
ไม่ติดใจดำเนินคดีนะฮะส่วนผลตรวจวัดแอลกอฮอล์นั้น
ก็ไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายคนขับนะคือเรื่องนี้เนี่ย
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นไวรัลเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแยกย้าย
เพราะว่าไม่ได้พบแอลกอฮอล์นะคะ